ผ่านไปแล้วตั้งเก้าวัน
เด็กน้อยทั้งสิบสามคน
ต้องอยู่ลำพังในถ้ำที่มืดมิด
แต่ตะวันไม่เคยจะล่วงเลย
ยังมีแสงแห่งคนไทยทุกคน
ช่วยส่งแรงใจให้พวกเขาได้กลับมา
อยากขอให้เขาได้คืนมา
ขอให้เขาได้นอนบนเตียงอุ่น
จะเหนื่อยเพียงไรพวกเราจะทนไว้
เห็นพวกเขาได้คืนมา
เฝ้าภาวนาด้วยหัวใจที่สู้ไป
ความสุขคนไทยคือเห็นพวกเขาได้กลับมา
ความสุขคนไทยก็เห็นพวกเขาได้กลับมา
ความสุขคนไทยก็เห็นพวกเขาได้กลับบ้าน